ทีนี้มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของ น้องกั้งกันหน่อยค่ะครับ
น้องกั้งเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายอายุสองขวบหกเดือนเท่านั้นเองคุณสืบสกุล
เมื่อวานนี้ตอน สิบเอ็ด โมงน้องเดินตามคุณยายทวดเข้าไปไปเก็บมะนาว
แล้วคล้อยหลังแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะน้องหายตัวไป
จนถึงตอนนี้มันเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะยังหาตัวน้องไม่เจอเลยค่ะคุณผู้ชม
คือคุณยายทวดก็บอกว่าน้องมักจะเดินตามมาอยู่แล้วล่ะ
มาเป็นชีวิตประจำวันเลยแต่ทีนี้ยายแค่แบบว่าไปเก็บมะนาวแป๊บเดียว

ไม่รู้ว่าน้องหายไปไหนตอนนี้พยายามหาทั่วแล้ว
เมื่อคืนหาตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสามทุ่มแล้วก็งมไปดูในสระด้วย
เพราะว่าไม่รู้ว่าน้องจะตกลงไปในสระน้ำจมน้ำหรือเปล่า
นี่พึ่งศัยศาสตร์กันแล้วนะฮะต้องไปไหว้ไอ้ไข่ขอให้เจอน้องก้าว
คุณแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพตอนที่คุณยายทวดเนี่ยคือร้องห่มร้องไห้
รักเหลนคนนี้มากเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยค่ะ
เนาะยายไม่เป็นอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาหา เอาข้าวต้มมากินก็ไม่ ไปแล้วต้องทำใจให้เข้มแข็งอย่าให้เขาระวนอย่างนี้นะเพราะว่าใคร เนี่ยคุณผู้ชมผู้หญิงที่มีผ้าพันคอเขียวๆพันเนี่ยนะคะ
คือยายทวดของน้องกั้งคือยายทวดเฉลียวแมลงทับนะคะ
อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วยายเนี่ยยายทวดก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ซึ่งยายทวดก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเมื่อวานเข้าสวนเก็บมะนาว
แล้วน้องกั้งเนี่ยก็เดินตามหลัง
ตอนนั้นที่ยายเก็บมะนาวอยู่ไม่ได้ทันหันมามองไงคะ

ทีนี้ยายทวดก็เลยไม่รู้ไงคะ
ว่าน้องกั้งจะถูกลักพาตัวไปหรือเปล่า
หรือน้องเนี่ยเดินไปเรื่อยแล้วไปตกสระน้ำแล้วจมน้ำหรือเปล่า
สระน้ำอยู่ห่างจากบ้านสักประมาณสามร้อยเมตร
ทีนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะยายทวดก็เดินหาเหรนตั้งแต่เช้าเลย
ช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงหลังจากที่น้องหายตัวไปจนถึงค่ำ
ไม่กินข้าวไม่กินปลาเป็นห่วงมากนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านรวมถึงกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินเนี่ยมากันหกสิบกว่าคน
ก็หาน้องกั้งทั่วทั้งหมู่บ้านที่หมู่แปดที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
หายสิบเอ็ดโมงใช่ไหมอันนี้เป็นภาพตอนเที่ยงเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
เดินตามสวนมะนาวสวนกล้วยอะไรแบบนี้คุณ
เนื้อที่สี่ไร่ต้องปูพรมในการค้นหาน้องนะฮะ
ไม่ใช่แค่ในสวนอย่างเดียวนะคุณสุดสกุลสระน้ำ
สระน้ำก็คาดว่าน้องกั้งเนี่ยอาจจะตกลงไปหรือเปล่า
เมื่อวานก็งมค้นหากันตั้งแต่สามทุ่มตั้งแต่บ่ายสามโมง
จนถึงสามทุ่มหกชั่วโมงไม่เจอค่ะก็ต้องยุติการค้นหา
ทีนี้พอหาตัวน้องกั้งยังไม่เจอเนี่ยเขาก็เลยต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานเลย
เคารพบูชาอยู่บอกว่าอยากให้เปิดทาง
อยากให้โดนบันดาลให้น้องเนี่ยกลับมาเพราะว่าไม่รู้
ตอนนี้ถูกผีบังตาหรือเปล่าคือมันหานานแล้วแต่ก็ยังไม่เจอ
คือป้าบอกแบบนี้ขอเถอะให้เจอหลานภายในสามสิบนาทีนะครับ
เอาทูบปักไว้บนพื้นดินหวังว่าสามสิบนาทีจะเจอหลาน
แต่เมื่อวานก็ผ่านไปหลังจากจุดทูปนี้นะหกชั่วโมงยังไม่เจอเลย
คุณนอกจากมีการจุดทูบบนบานแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของความเชื่อ
ด้านแม่ชีม้วยค่ะแม่ชีม้วยเนี่ยมาช่วยดูดวงตามหาน้องกั้งด้วยนะ
ก็คือจะให้ญาติเขาเนี่ยเด็ดใบไม้มาสองใบแล้วก็ดูตำหนิที่ใบไม้
แล้วก็ขอชื่อหน่อยขอวันเดือนปีเกิดน้องกั้งหน่อย
ปรากฏว่าแม่ชีเนี่ยนะคะดูจากตำหนิใบไม้แม่ชีบอกแบบนี้นะ
บอกว่ามีผู้ชายสองคนลงจากรถน่าจะเป็นรถตู้แล้วเดินมาหาน้องกั้ง
หลังจากนั้นชวนน้องกั้งขึ้นไปบนรถโดยไม่ได้อุ้มนะคะ ชวนชวนน้องกั้งเฉยครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าชวนแล้วน้องเดินตามน้องจะไม่ร้องไงแต่ถ้าอุ้มเด็กต้องร้อง
แล้วในตำราแม่ชีบอกด้วยบอกว่าบนรถตู้นั้นมีเด็กอีกสามคน
กั้งเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ซึ่งแม่ชีบอกว่าแม่ชีไม่ใช่หมอดูนะ
แต่ที่แม่ชีดูให้เนี่ยดูตำหนิใบไม้ตามตำราเท่านั้นเอง
ต้องย้ำนะฮะเป็นการดูของแม่ชี นะฮะ ใช่ เออแล้วก็ญาติก็เพื่อความสบายใจ
ก็เชิญร่างทรงมาด้วยค่ะให้ทำพิธีช่วยค้นหาน้องตามความเชื่อ
แล้วร่างทรงบอกแบบนี้ว่าน้องกั้งถูกสิ่งลี้ลับซ่อนเอาไว้
ซุกเอาไว้ใต้น้ำในสระน้ำที่หากันตั้งแต่สามโมงถึงสามทุ่มนี่แหละค่ะ
แล้วร่างทรงบอกว่าเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปล่อยขึ้นมาเองตอนเช้า
แต่ว่ายังหาไม่เจอเลย ยังหาไม่เจอจนถึงตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เที่ยงครึ่งแล้วยังไม่เจอน้องเลยแม่ของน้องกั้งเนี่ยนะคะ
คือคุณแม่จัญญาจีนบุตรอายุสามสิบสี่ปีแม่ทำงานที่โรงพยาบาลนางรอง
แม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ฝากน้องกั้งให้กับยายทวดเลี้ยง
ตอนเย็นเนี่ยก็จะมารับลูกกลับบ้านพอยายเนี่ยโทรมาหาแม่บอกว่าลูกหาย
กลับมาไม่เจอลูกแล้วโอ้โหคุณแม่ร้องห่มร้องไห้เลย

จะไม่ค่อยนอนกลางวันจะไม่ไปกับใครง่ายถ้าไม่รู้จักหน้า
เขาจะอยู่แค่นี้เล่นแค่นี้ เรียก
บางบางเรียกช้าสุดที่หาสุดหาเจอสุดมันก็ไม่ได้นานที่ขนาดนี้
คุณแม่ก็ใจไม่ดีล่ะค่ะเป็นห่วงลูกชายนะ
อายุแค่สองขวบครึ่งเท่านั้นเอง
ทีนี้ทางหัวหน้าหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรำนะคะ
ก็คือนายบดินรุ่งโรชชัยกุลเขาก็ลงไปปฏิบัติภารกิจในการค้นหาน้องกั้งอะค่ะ
บอกว่าจากการค้นหาอย่างละเอียดนะไปดูตามบ้านญาติของน้องกั้ง
แล้วก็มีการประเมินจากเวลาที่น้องกั้งน้องกั้งเนี่ยรับสายตาคุณยายทวดสิบนาที
น้องกั้งไม่น่าจะเดินไปไกล อ่าอันนี้คือที่ทางกู้ภัยบอกนะ ครับ
ส่วนเรื่องของสระตรงนี้ก็ระดมค้นหาหกชั่วโมงยังไม่เจอ
จนถึงตอนนี้มันเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วไงคะ
อันนี้ทางหัวหน้าหน่วยกู้ภัยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนจมน้ำเสียชีวิตนะ
จะลอยขึ้นมาภายใน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง
ดังนั้น เหมือนจะเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวใจชื้นขึ้นมาหน่อย ตรงนี้สำคัญนะ
เพราะว่ากู้ภัยบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องตกน้ำจมน้ำเสียชีวิตจริงป่านนี้ร่างจะลอยขึ้นมาแล้ว
แต่เนี่ยยังเลยดังนั้นเรื่องนี้ญาติก็ยังมีความหวังค่ะ
ยายทวดของน้องกั้งก็เริ่มมีความหวังว่าหลานน่าจะยังอยู่
ทีนี้ก็เลยบอกว่าไม่รู้แหละว่ามีใครลักพาตัวไปหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บังตา
แต่ว่ายายทวดบอกว่าอยากเจอหลานแล้วก็อยากเจอในสภาพปกติด้วยนะคะ
ยกมือไหว้ใหญ่เลยบอกว่าใครเอาตัวน้องไปเอามาคืนทีเถอะแบบนี้นะคะ

สรุปน้องหายไปนะฮะทางทางไทม์ไลน์ที่ทางกู้ภัยสรุปออกมา
ก็คือหายไปตอน สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้

นี่ก็เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับ